ไปกราบสักการะหลวงพ่อโสธรตอนนี้ไปได้แล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการปิดเพื่อจะบูรณะองค์หลวงพ่อโสธรนะคะ
ซึ่งจริงการบูรณะตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นดีแหละ
แต่ว่าทางวัดเปิดอุโบสถเพื่อให้คนเข้าไปกราบสักการะได้แล้ว
บอกขั้นตอนการบูรณะตอนนี้อยู่ในเรื่องอยู่ในขั้นตอนการบ่มรัก
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทางปวง อยากให้ไปได้ไปชม
ดูยากมาก ขั้นตอนแล้วแต่ละครั้งในการ ทำพิธีบูรณะนี่โอ้โหหาดูไม่ได้ ใช่ไหม เนี่ย
ใช่ค่ะเพจวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะก็มีการเผยแพร่ความงามของหลวงพ่อโสธร
แล้วก็พระพุทธรูปปางต่างต่างในพระอุโบสถหลายคนจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นสีดำล่ะ
คือช่วงนี้อยู่ในช่วงบ่มพื้นรักค่ะต้องมีการบ่มพื้นรักก่อน
แล้วหลังจากนั้นถึงจะมีการปิดทองที่เราเห็นพระพุทธรูปเป็นสีทองอร่ามอะ
นั่นคือหลังจากที่มีการปิดทองไปแล้วนะคะซึ่งเขาจะมีการปิดทองหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือน
ก็ทางเพจประกาศบอกว่าจะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ากราบสักการะ
หลวงพ่อโสธรและพระพุทธรูปสิบเจ็ดองค์ค่ะหลังจากที่ปิดบูรณะไปช่วงก่อนหน้านี้
ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่เลยนะคะที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร
เขาบอกว่าเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ประชาชนเพียบเลยค่ะพาครอบครัวไปกราบไหว้ขอพรองค์
หลวงพ่อโสธรกันคึกคักทีเดียวหนึ่งในนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพที่เดินทางไปฉะเชิงเซา
เพื่อไปกราบหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะก็บอกว่าพอรู้ข่าวว่าทางวัดเปิดโบสถ์ให้เข้านี่นะ
รีบชวนกันมาเลยเขาบอกว่าทางบ้านทั้งครอบครัวเนี่ยนับถือหลวงพ่อโสธรมาก
แค่ได้เห็นก็อิ่มเอมใจแล้วค่ะ
บางมด อืม อืม พอดีเมื่อคืนดูข่าวว่าเขาทำอย่างนี้ไงเขา มีให้แค่เดือนเดียวก็เลยรีบมา อุ้ยแต่ก่อนนะมาบ่อยอันนี้ที่เขา อะไรนะที่เขาเรียกอะไรนะพ่อ ลงรักเนี่ยเนี่ยเขาให้เดือนเดียวไงเมื่อคืน ดูข่าวถึงรู้ก็เลยรีบมา อ๋อ อ๋อ อันนี้มากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย ลงรัก อ๋อ อ๋อก็ เลยรีบมา กัน

แล้ว ก็ ชื่นชื่นใจ ชื่นใจ อืม เพราะว่าลูกก็เป็น ยกให้หลวงพ่อตั้งแต่เล็กแล้ว อ๋อ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยขั้นตอนการบ่มพื้นรักเนี่ยนะคะ
ก็คือการพักพื้นรักให้พื้นผิวได้แห้งสนิท
เป็นเวลาประมาณยี่สิบถึงสามสิบวัน
ช่วงเวลาก็คือหนึ่งพฤศจิกายนนะคะเป็นต้นไปก็เดือนหนึ่งอะเนาะ

หลังจากที่บ่มรักได้ครบเดือนแล้วเนี่ยจะเป็นขั้นตอนปิดทองคำเปลว
เปิดหน้าประวัติตำนานงานพุทธศิลป์หลวงพ่อโสธร
ในงานอนุรักษ์หลวงพ่อโสธรให้ความรู้เอาไว้ด้วยค่ะ
และในวันที่ ห้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้
ก็จะมีงานนามัศกาลหลวงพ่อโสธรกลางเดือน สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ถือเป็นงานใหญ่ของฉะเชิงเซาเลยแหละ

จะมีประชาชนตั้งโต๊ะหมู่บูชาตลอดสองข้างทางด้วย

ที่จะมาร่วมขบวนแห่ด้วยนะคะ
ก็ใครสนใจนะเชื่อว่าหลายคนอยากไปกราบสักการะหลวงพ่อโสธรกัน

ก็อย่างที่บอก ห้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายนก็จะมีงานนามัศกาลด้วย
วันที่ห้าเนี่ยจะมีขบวนแห่บกก็ไปร่วมกันได้